ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ติดตามกันอย่างใกล้ชิดก็คือการตั้งรัฐบาล
ยังไม่มีการแถลงความคืบหน้าพักร่วม
แต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มาแล้วนะคะ
เสียงที่จะยกมือโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
จากพลังประชารัฐท่ามกลางกระแสเรื่องของการแบ่งเก้าอี้
ที่มีเงื่อนไขเป็นกระแสออกมาว่า

เรื่องของการถูกกดดันแบ่งเก้าอี้
ก่อนที่จะถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ
คือคุณชัยธวัฒน์เนี่ยมองว่าการแบ่งตำแหน่งคณะรัฐมนตรี

ในทางปฏิบัติก็ปฏิเสธไม่ได้มันจะต้องทำควบคู่กันไป
แต่ก็เป็นห่วงว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
น่าจะถูกกำกับควบคุมจากคั่วอำนาจรัฐบาลเดิม
เป็นสถานการณ์ที่ปฏิเสธได้ยาก
แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามถึงอยากจะกลับมาร่วมกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ประเด็นนี้คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าก็คงอยู่ที่การตัดสินใจของพักเพื่อไทย
ส่วนก้าวไกลตอนนี้อยู่ในโหมดเตรียมตัวทำงาน
แล้วก็พัฒนาความพร้อมและศักยภาพของสอสอใหม่ค่ะ
ไปฟังคุณชัยธวัฒน์กันหน่อยค่ะ
เราก็มองด้วยความเป็นห่วงนะครับว่า
การจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์แบบนี้
มันก็น่าจะถูก เข้ามากำกับควบคุมโดยพวกนักรัฐบาลมีอำนาจ เป็น
เป็นสถานการณ์ที่น่าจะปฏิเสธได้ยาก
ใจเราอยากให้กลับมารวมกันเหมือนเดิมไหมคะ
ให้กลับมาเป็นสามหนึ่งสองเหมือนก่อนหน้านี้

เรื่องนี้คงเป็นคงเป็นอยู่ที่การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย
ส่วนเรื่องที่ทางพักก้าวไกล
ไปถามความเห็นประชาชนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่สสทำกันเอง ซึ่งเรื่องนี้จะมาพูดคุยกันอีกครั้งในการประชุมสสวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันถึงทิศทางค่า

ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
วันนี้ได้พูดถึงกระแสข่าวพักร่วมรัฐบาลยื่นเงื่อนไข
ว่าต้องไม่มีเงื่อนไขห้ามรัฐมนตรีนั่งกระทรวงเดิม
หากมีขอให้เปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายก
อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่มีการพูดถึงกันนะคะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าเท่าที่คุยกับหัวหน้าพักร่วมก็ไม่มีปัญหานะ
แต่ทั้งหมดก็ต้องดูความเหมาะสม
ตอนนี้เรามี สองร้อยสามสิบแปด เสียง พลังประชารัฐบอกจะโหวตให้
ก็รวมเป็น สองร้อยเจ็ดสิบแปด เสียงต้องทำให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
และเท่าที่ฟังพักการเมืองอื่นทั้งประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ
ก็พูดในทางบวกก็ตั้งใจว่าเมื่อเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว
รัฐบาลจะเดินหน้าทำงานได้ในเดือนกันยายน
แล้วก็คิดว่ากระทรวงต่างจะจัดสรรเสร็จสิ้น
ใกล้เคียงกับการโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็เตรียมประสานพักรวมไทยสร้างชาติมาพูดคุยอย่างเป็นทางการ
ส่วนเสียงของพรรคก้าวไกลถ้าโหวตให้เราก็ขอบคุณไม่โหวตก็ไม่ว่ากันค่ะ อืม
ขณะที่แหมโพสต์ของคนนี้ก็น่าสนใจนะคะ นาวา กาตรีสิ ทธาธิ วารีผู้ พัน อุ่นใครครับ ใครครับ อุ้ยโอ้ โหอันนี้แหละฮะ
เนี่ยค่ะนะคะโพสต์ทีไรแหมสีสันทุกทีนะคะบันไดห้าขั้นจะไปสุดที่ตรงไหน
โหวตพิธาจะเอาเศรษฐาโหวตเศรษฐาจะเอาอุ้งอิง
โหวตอุ้งอิ๊งจะเอาอนุทินโหวตอนุทินจะเอาลุงป้อม
โหวตลุงป้อมเออเมืองทำถูก
สนุกทุกครั้งเลยโหวตทีไรพูดทีไรนะคะ
โพสต์ทีไรไม่รู้พูดถึงใครก็ไม่รู้
ในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภาบอกว่า
จะต้องขอดูคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลที่จะพิจารณาคำร้องมติรัฐสภา
กรณีเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือเปล่าในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้
ก่อนที่จะนัดประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นไปได้ที่จะนัดประชุม สิบแปด สิงหาหรือ ยี่สิบสอง สิงหา
ก็ดูหน้างานจากคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูลเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จับตาดู สิบหก ก่อนนะคะ
ว่าแล้วเดี๋ยวว่ากันนะคะก็มีสององค์กรที่ต้องช่วยกันพิจารณาก็คือ
เพราะเป้าหมายของสภาต้องการให้มีรัฐบาลโดยเร็วแต่ก็ต้องเรียบร้อยโดยไม่ผิดกติกาด้วย
ส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สามนั้นตนเองอยากให้เรียบร้อย
แต่อยู่ที่ฝ่ายการเมืองที่จะประสานงานกันค่ะ
เมื่อกี้ดูโพสต์ของคุณสิทธาไปแล้ว มามาดูสวกิติศักดิ์บ้าง ค่ะ
สวกิติศักดิ์ชี้ว่า เสียงไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสวหรอกนะ
ที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแม้น่าจะย้อนกลับไปดูของคุณสิทธาเมื่อสักครู่
แล้วจับตานะสวกิติศักดิ์พูดเบิร์ตไม่ได้พูดนะ
คุณเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกครับ
นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภานะครับ
โอ้โหบอกว่าเป็นโหนขอเป็นโหนหน่อย
คือออกมาคาดการณ์ว่าเสียงของสวไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโหวตให้นายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์เพื่อไทย
ซึ่งเห็นต่างจากที่นายวัญชัยสอนสิริสวเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้บอกโอ้โหจะโหวตแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าวันโหวตจะเป็นชื่อของนายเศรษฐาหรือไม่

ขณะที่ความเห็นส่วนตัวของของของท่านสวกิติศักดิ์เนี่ยนะครับ
ยิ่งชื่อของนางสาวแพทองทานชินวัตรให้ตัดออกไปได้เลย
นั่นนะเพราะว่าเสี่ยงเกินไปแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเสี่ยงอะไรครับคุณผู้ชมฮะ
นายกเนี่ยไม่ใช่มาจากพรรคเพื่อ
เมื่อเพื่อไทยอยากจัดตั้งรัฐบาล
ต้องมี ลุงหนูแล้วก็ลุงป้อมนะฮะ
ลุงหนูแล้วก็ลุงป้อมขีดเส้นใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าหากว่าลุงหนูเนี่ย ถอนตัวไป
เพื่อไทยก็ก็แห้วนะครับ แล้วถ้ามีลุงหนูแต่ไม่มีลุงนะครับ
ก็ขาดมือสวอยู่ดี อันนี้ไม่ใช่พูดถึงผมนะ
พูดถึงเกมการเมืองนะครับ ส่วนที่พรรคพลังประชารัฐประกาศจะนะครับ
โหวตนะครับสี่สิบคนจะโหวตให้กับเพื่อไทยเนี่ย
มองว่าเป็นเกมการเมืองเพื่อซื้อใจพักเพื่อไทย
แต่ทุกอย่างไม่เป็นรูปธรรมหรอกนะฮะพูดกันไปกันมานะครับ
รูปธรรมจริงคือการเจรจาต่อรองซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
แล้วก็มองด้วยว่าตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเกมต่อรองแผ่วลงมาก
เพราะว่าต้องการพักภูมิใจไทยและพักสองลุงครับ
นี่คือสวกิติศักดิ์ครับ